เรื่องผลชันสูตรของคุณแตงโมกันหน่อย
คือผลชันสูตรเบื้องต้นเนี่ยออกมาแล้วนะคะจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
แพทย์ค่ะลงความเห็นว่า
คุณแตงโมนิดาขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ
คาดว่าร่างจะจมไปถึงพื้นด้านล่างของแม่น้ำ
ส่วนบาดแผลภายนอกพบเพียงที่ต้นขาด้านซ้าย
ชุดที่คุณตังโมสวมใส่อยู่เป็นลักษณะของบอดี้สูท

ชุดที่สวมใส่เป็นลักษณะบอดี้สูท
ปัสสาวะอาจทำได้ยากสำหรับการโดยสารเรือ
สำหรับผลชันสูตรเรื่องของแอลกอฮอล์และยาเสพติด
จะทราบผลภายใน สามถึงเจ็ด วัน
ทีนี้ทางด้านของผู้ช่วยอธิการบดีค่ะ

และท่านก็ยังเป็นประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยา

มีการเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจพี่ปอ

ใช่เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีปฏิกิริยา
ของร่างกายที่พยายามจะหายใจค่ะ

คือน้ำเข้าไปในปอดเป็นจำนวนมาก

คือทรายและน้ำมันจะไม่เข้าไปในปอดแบบนี้นะคะ

ก็ขึ้นอยู่กับว่าบริเวณที่ตกลงไปคือมีทรายอยู่ไหม
เพราะว่าพื้นที่แต่ละแห่งของแม่น้ำเจ้าพระยาก็แตกต่างกันนะคะ
นอกจากนี้รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงศ์
เปิดเผยถึงกรณีสภาพศพคุณแตงโมที่ดูแล้วยังเหมือนเดิม
อันนี้บอกว่าขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาของร่างกาย
ระยะเวลาที่จมลงไปรวมถึงอุณหภูมิด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างของแต่ละศพที่จะไม่เหมือนกัน
ก็เลยตั้งข้อสังเกตค่ะว่าระหว่างที่คุณแตงโมอยู่บนเรือ
เป็นความประมาทของคนขับเรือหรือมีอย่างอื่นมาร่วมด้วย
ซึ่งตรงนี้อันนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
ต้องหาคำตอบมาให้กับสังคมให้ได้ค่ะ ฟังเสียงหน่อยนะคะ ตอนที่อยู่ตรงเรือแล้วพลัดตกลงไปเนี่ย เป็นควา
ประมาทของคนขับเรือ หรือว่ามีอย่างอื่น ร่วมเข้ามาด้วย ก็คือพูดง่ายๆเป็นอุบัติเหตุหรือไม่ใช่อุบัติเหตุ ซึ่งตรงนี้เชื่อว่าตำรวจเองคงกำลังสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ พยานบุคคลทุกคนที่อยู่บนเรือเนี่ยผมเชื่อว่าจะให้คำอธิบาย
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้อย่างดีครับและขณะเดียวกัน
พยาน บริเวณตลิ่งหรือเห็นเหตุการณ์ถ้าตำรวจสามารถไปตามหามาได้เนี่ย
จะเป็นประจักษ์พยานที่มีความสำคัญ โดยตรวจร่วมกันกับหลักฐานทาง
จิตเวช จิตวิทยาศาสตร์นะครับ คือกรณีว่าจะดูว่าพลัดตกเอง
หรือเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแน่นอนครับคนขับเรือเนี่ยปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้แล้ว
เหมือนการขับรถไปเนี่ยถึงแม้จะไม่มีไปชนกับรถคันอื่น
แต่อยู่ดีคนขับเนี่ยหลับ แล้วมีผู้โดยสารไปนั่งข้างไปด้วยเนี่ย
อันนี้คนขับผิดฐานประมาทแน่นอน
การขับเรือลักษณะแบบลักษณะนี้ก็เช่นกัน
คนขับเรือก็ไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้ครับตามกฎหมายครับ
อาจารย์เองก็พูดถึงเรื่องของคนขับเรือ